แต่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเห็นอยู่เรื่องหนึ่งดูแล้วไม่สบายใจเลย
เรื่องของการจัดฟันแล้วยังเด็กอยู่เลยคุณ
คิดดูสิทันตแพทย์เรียนหกปีนะใช้ทุนสามปี
แล้วก็ไปเรียนต่อจัดฟันเฉพาะทางอีกสามปี
แต่นี่เด็กอายุน่าจะไม่ถึงสิบขวบหรือสิบขวบกว่า

มีวลีเด็ดด้วยบอกว่าถ้าใครกลัวตายก็ออกไป
เรื่องนี้ค่ะชาวเน็ตเห็นแล้วก็ต่างกังวล
ไปดูคลิปนี้พร้อมกันก่อนเลยค่ะ

เลยค่ะ ไม่แนะนำนะคะ
ให้ถึงสิบห้าเลยทำฟรีหนึ่งคน
ให้ถึงสิบห้าทำฟรีเดี๋ยวสุ่มในชื่อ

คนที่ดูอยู่เม้นชื่อเลยค่ะ

ที่ชื่อว่าภาคภูมิเดชหัสดิน
หรือว่าหมอแหลปแพนด้าเจ้าของแฟนเพจ
ที่คอยเผยแพร่ความรู้ทางการแพทย์ชื่อดังเนี่ยนะคะ
เขาเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้
มีข้อความระบุด้วยนะบอกว่า
ในในข้อความเขียนไว้เลยว่า

อนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูทันตแพทย์น้อยรายนี้หน่อยครับ
น้องรับผู้ช่วยไหมพร้อมกับติดแฮชแท็กนะ
จัดฟันให้ลูกค้าสองคนแฮชแท็กใต้เพลิง
แฮชแท็กใต้แคร่ไม้ไผ่แล้วก็แฮชแท็กจัดฟันแฟชั่น
ในคลิปเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
น้องคนนี้คือเป็นเด็กชายท่าทางก็ค่อนข้างตุ้งติ้ง
เขาสวมผ้าปิดปากใช่ไหมใส่ถุงมือยาง

กำลังไลฟ์โชว์การจัดฟันให้กับลูกค้า

เด็กผู้หญิงอยู่แล้วก็ระหว่างนั้น
ระหว่างที่จัดฟันอยู่ก็มีการโชว์ผลงานด้วยนะ
ว่าจัดฟันแฟชั่นให้กับเด็กหญิงสองคนก่อนหน้านี้
แล้วก็ทักทายคนที่เข้ามาดูผ่านทางไลฟ์ทางเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ
พูดอีกด้วยบอกว่าถ้ากลัวตายก็ออกไปเลยนะคะ

แล้วก็โฆษณาด้วยบอกว่าถ้าเกิดมีคนเข้ามาดู
มาดูไลฟ์ตอนนั้นถึงสิบห้าคน
จะสุ่มรายชื่อแล้วก็จัดฟันฟรีหนึ่งคน

ทีมข่าวรถปลดทุกข์เองก็ไม่สบายใจเหมือนกัน
ก็เลยโทรไปถามหมอแหลปแพนด้าหรือว่านายภาคภูมิเนี่ยนะคะ
ได้รับคำตอบบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง
ได้ภาพนี้มาตอนที่เด็กกลุ่มนี้เนี่ย
เขากำลังไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊ก

ว่ากระแสของสังคมอาจจะโจมตีอาจจะประนามเด็กกลุ่มนี้
แล้วก็หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
ทำให้โลกโซเชียลเขาก็มีการแชร์กันต่อค่ะ

แล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นห่วงไงคะ
กังวลว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณสุภานี
ว่าที่น้องก็ทำอยู่เขาเล่นกันเฉย

คลิปนี้คุณผู้ชมความยาวสักประมาณสิบนาที
ดิฉันเห็นตอนที่น้องเขาจัดรายแรกอยู่
เหมือนกับเขาบอกว่ากำลังจะเปลี่ยนยาง
คือคนจัดฟันจะมียางที่เกี่ยวอยู่ใช่ไหมคะ

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องตรวจสอบนะว่าจริงหรือเปล่าหรือว่าเล่นกันเฉย
ใช่เพราะว่าการทำฟันการจัดฟันนี่นะคะ
ถือว่าเป็นทันตกรรมอีกแบบหนึ่งแต่ทำเองไม่ได้
โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้มีความรู้ไม่ได้เรียนมา
อันตรายด้วยแล้วก็เป็นความผิดด้วย
ทีมงานรถปลดทุกข์ค่ะสอบถามเรื่องนี้
ไปยังเลขาธิการทันตแพทยศภานะคะ
พูดคุยกับทันตแพทย์อัธพรลิ้มปัญญาเลิศ
ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ

ค่ะคุณหมอคะจากคลิปที่

สวัสดีครับสวัสดีครับ

เราจะจัดในลายที่มีฟันเกเล็กน้อย
หรือทำในช่วงเริ่มต้นช่วงที่ฟันแท้เพิ่งขึ้น

อีกแบบหนึ่งจะเป็นการใส่เครื่องมือติดแน่น
นะครับเครื่องมือติดแน่นนี่ก็จะใส่จะใส่เหล็กที่เราเราเราเคยเห็นคนจัดฟัน
ติดเหล็กใส่ลวดแล้วก็ใส่ยางเพื่อจะดึงฟันเข้ามา
ซึ่งการจัดฟันแบบใส่เครื่องมือติดแน่นเนี่ยต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมจึงจะสามารถที่จะที่จะจัดฟันได้
แล้วก็การจัดฟันเคสหนึ่งเนี่ยใช้เวลาตั้งแต่หนึ่งปี
จนกระทั่งถึงสามปีหรือมากกว่านั้น แล้วแต่ ความยากความง่าย ค่ะ ค่ะ
ที่เราเห็นว่าแค่ใส่เครื่องมือใส่ลวดแล้วก็ดึงให้ฟันชิดกัน
แล้วฟันก็จะสวยนะจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ
จริงๆแล้วจะประกอบด้วยศาสตร์หลายศาสตร์มากนะครับ
หลักการที่สำคัญของการจัดฟันก็คือ
หลักการใหญ่ๆเนี่ยต้องใช้แรงที่เราใช้ในการดึงฟันเนี่ย
แล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาที่เหมาะสมจะสังเกตว่าโดยปกติแล้วเนี่ย
เวลาจัดฟันถ้าใส่เครื่องมือติดแน่นคุณหมอจะนัดทุกเดือนนะฮะ
เวลาเราดึงเราจะใช้แรงน้อยๆพอครบเดือน แล้วก็ไปดูว่าฟันขยับไหม นะ ค่ะ อา
ขยับมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ปรับแรง
ค่ะ ถ้าทำถูกต้องก็จะปลอดภัยนะคะคุณหมอ
ถูก ต้องครับ แต่ว่าถ้าทำไม่ถูกต้องและยิ่งทุกวันนี้มีจัดฟันแฟชั่นมีเยอะด้วย
คือก็เลยกังวลนะคะคุณหมอคะโดยเฉพาะวัยรุ่นบางคนก็อาจจะบอกว่า
โอเคฟันอาจจะไม่มีปัญหามากแต่เห็นพอมีเหล็กมียางสีมาติดอยู่ที่ฟันมันสวยดี

จะไปทำกับหมอจริงๆเนี่ยก็แพงก็เลยไปทำแบบเหมือนกับที่เขาที่เราเรียกว่าจัดฟันเถื่อนแบบนั้นนะคะคุณหมอคะ

อันแรกเลยนะครับ การจัดฟันเนี่ยนะครับ
จุดประสงค์ที่สำคัญคือเราจัดเพื่อแก้ไขความปกติในการสบฟัน

เช่นเคี้ยวข้าวไม่ได้ฟันเรียงตัวไม่เป็นระเบียบส่งผลต่อการบดเคี้ยวอาหารนะครับ
หรือไม่ก็มีปัญหาปวดข้อต่อขากรรไกรอะไรทำนองอย่างนี้นะครับ

แต่ว่าแน่นอนว่าการจัดฟันพอฟันมันเรียงตัวเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว

ดังนั้นก่อนจะจัดฟันต้องดูก่อนว่าเรามีปัญหา
สมควรแก่การจัดฟันจริง ๆ หรือเปล่า

ถ้าไม่มีเหตุผลความจำเป็นเพียงพอไม่ต้องจัดหรอกครับ

ใครที่เคยจัดฟันจะรู้ว่าโอ้แปรงฟันก็ยากทานข้าวค่ะ

ถ้าใครอยากจะจัดฟันแฟชั่นอันตรายมันที่สุดเลย
มันคืออะไรอยากจะให้คุณหมอย้ำตรงนี้นิดหน่อยค่ะ

เราไม่รู้ว่าเป็นวัสดุที่ใช้ในช่องปากหรือเปล่า
เครื่องมือที่จะเอามาใช้จะต้องเป็นเครื่องมือ

เราไม่รู้ว่าคนที่ไม่ได้จบวิชาชีพมา
แล้วไปใช้เอาวัสดุอะไรมาใช้อันที่หนึ่ง

เวลาใส่เครื่องมือเข้าไปในฟันแล้ว

ถ้าใส่ไม่ถูกต้องโดยใช้แรงที่ไม่เหมาะสม

อาจจะทำให้นะครับฟัน

อันตราย มากค่ะ หรือไม่ฟันอาจจะตายด้วยก็ได้นะครับ

ฟันตาย อืม คือถ้าใช้ แรงมากเนี่ยมันจะทำให้ ฟันตายได้ด้วย

รอความคืบหน้าในเรื่องของการตรวจสอบว่า

จัดฟันจริงหรือว่าเล่นกันด้วยยังไง

ที่พูดคุยกันค่ะขอบคุณทันตแพทย์
อัธพรลิ้มปัญญาเลิศนะคะเลขาธิการ

ใช่ค่ะก็บอกแล้วก็ย้ำเตือนแล้วด้วยนะคะ
ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีปัญหาจริงก็ไม่ต้องไปจัดฟัน
แต่ถ้าเกิดจะไปทำจริงต้องไปในสถานที่ที่ได้รับการรับรอง

มาทางด้านนี้โดยตรงนั่นเองนะคะ